คุณผู้ชมคะเรื่องของน้องชมพู่ค่ะ

ตอนนี้ก็ยังคงตามหาหลักฐานสำคัญอยู่

เพื่อที่จะนำไปสู่ว่าใครคือคนก่อเหตุฆ่าน้องชมพู่
แต่ตอนนี้มันได้สิ่งอื่นมาด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะมันมีสิ่งอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย
คือทางครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยเขาก็ติดตามการปฏิบัติงาน
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงก็ฟังจากหมอธรรมด้วย
ว่าหมอทำให้ข้อมูลอะไรมาเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางตำรวจกองปราบก็

จังหวัดมุกดาหาร แล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่เนี่ยหายไปจากบ้าน หายไปจากบ้านอย่างละเอียดเลย แล้วก็บันทึกเป็นภาพเคลื่อนไหว จะวิเคราะห์เส้นทางจะดูแผนการประทุษกรรมของคนร้าย ทีนี้ คนที่พาไปชี้เนี่ยคือน้องสดิ้งคุณผู้ชมน้องสดิ้งคือพี่สาวของน้องชมพู่ วันนั้นเนี่ยน้องนอนหลับหลับประมาณแบบสิบนาที แล้วตื่นมาอีกทีน้องชมพู่ก็หายไปแล้ว ทีนี้เขาก็เลยจะต้องมี ครับ
จำลองเหตุการณ์รวมถึงเส้นทางที่คนที่คาดว่าคนร้ายใช้แล้วก็อยู่ใกล้กับต้นไผ่ ทีนี้ชุดสืบสวนค่ะก็นำตัวพ่อแม่นำตัวพี่สาวน้องชมพู่เนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.กกตูมอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วก็มีรายงานด้วยนะว่าวันนี้ค่ะพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่ง

ครั้งหนึ่งระยะทางเนี่ยมากกว่า สามถึงสี่ กิโลเมตรแล้วนะฮะก็เดินตามทางกันทุกวันแบบนี้นะฮะ ไล่ปรูพรมในการค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็บอกว่าตรวจสอบทุกตารางเมตรปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปพบอะไรรู้ไหมคุณ ค่ะอืม
ไปพบพวงกุญแจสามดอกมันห้อยอยู่ในพวงเดียวกัน ค่ะ
เป็นรถยอดนิยมที่มีคนใช้กันมากในทุกพื้นที่เจ้าหน้าที่เก็บพวงกุญแจเนี้ย แล้วก็พวงกุญแจเนี้ยมันอยู่ห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่แค่ประมาณสองร้อยเมตร
เก็บไปเป็นหลักฐาน นอกจากพวงกุญแจแล้วนะฮะลักษณะจุดที่พบพวงกุญแจเขาบอกว่ามีเหมือนกิ่งไม้หรือเศษไม้มันสุมๆกันอยู่เหมือนจุดไฟเพื่อจะเผาอะไรสักอย่างอืมใช่ค่ะ
หรือจะเผาพวงกุญแจก็ไม่รู้แล้วมันมีเหรียญด้วยนะคุณนะ เหรียญที่วงกลมเนี่ยมันเป็นรูตรงกลางวงกลมเป็นรูนะครับ ค่ะ
คนที่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์เรื่องของพรานป่าการเดินทางเข้าป่าเขาบอกว่าเหรียญเหล่านี้มันจะพิทักษ์ปกป้องคนเข้าป่าได้ใช่ไหม
เออเนี่ยครับไปพบตรงจุดเดียวกันกับที่พบพวงกุญแจเลย
ค่ะทีนี้ก็เลยต้องตรวจสอบแหละเพราะว่าจริงเจ้าหน้าที่เขาก็ตามหาเสื้อกล้ามของน้องชมพู่อยู่
คือไปหาจุดที่เกิดเหตุแทบจะทุกวันเลยขยายรัศมีวงกว้างออกไปแต่ก็ยังไม่เจอร่องรอยของเสื้อกล้ามน้องชมพู่
แต่ทีนี้ถ้าเจออะไรก็ต้องเก็บเป็นหลักฐานหมดนะฮะ
ใช่ค่ะก็เลยไม่รู้ว่าพวงกุญแจที่พบว่ามีกุญแจสามดอกจะไขปริศนาน้องได้หรือเปล่า

ทีนี้เมื่อวานค่ะมีหมอเจ้ยมาคุณผู้ชม
เจ้ยคือหมอธรรมเดินทางมาที่บ้านของน้องชมพู่
แล้วก็พูดกับทีมข่าวด้วยนะว่าฉันเนี่ยมาจากกาฬสินธุ์จะมาช่วยเหลือการหาเสื้อกล้ามของน้องชมพู่
เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้เข้าฌานนั่งสมาธิ
แล้วก็นิมิตเห็นนิมิตเห็นว่ามีมีชายอยู่บนภูเขา
กำลังเอาเสื้อกล้ามของน้องชมพู่ใส่ไปในต่อไม้ขนาดใหญ่
ต่อไม้นั้นมีโพรงสักพักนึงเนี่ยก็เขาก็หันไปมองทางซ้ายมองทางขวา
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยนะ เหมือน เหมือนกลัวว่าจะมีคนเห็น
แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็เปลี่ยนใจหยิบเสื้อน้องชมพู่ออกจากต่อไม้
แล้วก็ไปซ่อนใต้ขอนไม้ที่มันอยู่ไม่ห่างกัน
อันนี้คือสิ่งที่หมอธรรมบอกว่านั่งสมาธิจนนิมิตเห็น
แล้วหมอธรรมก็บอกจุดสังเกตนะคะบอกว่าจุดสังเกตที่ซ่อนเสื้อกล้ามของน้องชมพู่เนี่ย
จะอยู่ก่อนถึงจุดที่พบศพน้องประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ตรงนั้นจะมีทานน้ำสองสายไหลมาบรรจบกัน
แล้วหมอเจ้ยก็ทำพิธีเปิดโลกธาตุที่ศาลหลักบ้าน
ก็อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านน้องชมพู่ค่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยค่ะ
ปู่ใหญ่ปู่หมันปู่ฝันปู่แหวนปู่องค์แสนปู่องค์ตื้อหลวงปู่สวงหลวงปู่ชอบหลวงปู่ปาน หลวงปู่สิทัศน์หลวงปู่สมเด็จ
หลวงปู่นันตนาคราชหลวงปู่ศรีสุโธหลวงปู่คำกะนิงหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฤาษีลิงดำหลวง
ยี่หลวงปู่หลวงพี่บุญหลวงปู่จำเป็นศรีคุณแม่ธรณีผู้รักษานำผู้คำเป็นสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินนี่ละขอคาราวะผู้นำให้ได้จำควบมาโค้มปรารถนาเด้ออันเสือที่เสื่องไว้อยู่ไสกะสิบหกสันฟ้าสิบห้าสิบหนึ่งเปิดโลกธาตุเด้อ ฟังเด้อแล้วเรียบร้อยแล้วบ่ ตินางเปิด นะนางเปิด ตินางเปิด นะนางเปิด ทันนางเปิด เต นางเปิด สาธุ พันนางเปิด เตนางเปิด สาธุ สาธุ อนุโมทามิ สัมฤทธิ์ผลเด้อปู่เอ้ย
นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศตอนที่มีการทำพิธีเนี่ยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางคดีก็มีความคืบหน้าไปประมาณร้อยละสี่สิบค่ะคุณผู้ชม
ของเล่นเด็กคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมรถแบ็คโฮลสีเหลืองส้มมาค่ะ
ซึ่งมีการสอบปากคำหาตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยสอบปากคำไปประมาณสองร้อยกว่าปากเก็บ ดี เอ็น เอ เอาไว้บางส่วนแล้วด้วยวันนี้ก็ลงพื้นที่อีกเหมือนกันค่ะแล้วเดี๋ยวจะมีการ
สรุปความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งคืบหน้ายังไงเนี่ยเราก็จะอัปเดต
แล้วก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ฟังต่อเนื่องนะคะ ครับ คุณผู้ชม